คุณผู้ชมตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อเลยนะคะ
เกิดขึ้นภายในรั้วสีเขียวของทหารอีกแล้วค่ะ

ล่าสุดมีกรณีเรื่องของน้องนักเรียนรอดอ
ที่จ่ายเงินไปพันสามแล้วก็ได้วิญญาณไก่ออกมา
แต่เนี่ยคนละอารมณ์กันเลยค่ะกินหรูอยู่แพงแบบนี้นะคะ
มันถูกโพสต์ออกมาเราก็พยายามตรวจสอบว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ค่ายไหนเขาเลี้ยงดีขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เป็นอาหารของนายทหารชั้นสัญญาบัตรหรือว่าชั้นประทวน
หรือเป็นของพลทหารเราก็ตรวจสอบให้ปรากฏว่า

มันเกิดขึ้นที่ค่ายทหารปตอแถวเกียรติกายอะค่ะนะ
เอาต้นเรื่องก่อนต้นเรื่องค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านิกวิชภาส
ได้ออกมาแชร์รูปภาพอาหารของเหล่าทหารมีข้อความบอกว่า
ไม่ต้องไปตระเวนตามร้านอาหารดังที่ไหนมาที่เดียวจบ
โรงเลี้ยงปตอปตอสองพันหนึ่งรอนะคะ
สั่งเลยเอาเมนูอะไรเนรมิตได้ทุกอย่างบายเชฟตั้ม
ภาพนี้มีอะไรบ้างล่ะคุณดูเมนูนะครับ
ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูชอบไหม อ่า

เลิศทุกอันถึงบอกไงฮะว่ามันดูหรูนะ
แล้วเขาจัดดูแบบว่าเป็นระเบียบสวยงามใช่ไหม
และยังไม่หมดอาหารต่างประเทศก็มีนะจ๊ะ
สเต็กสปาเกตตี้สลัดพิซซ่าเฟรนด์ไฟ
ไก่ป๊อปยากิโซบะเอาอะไรอะ
จริงเหรอ มันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย จริง
นี่หลายคนตั้งคำถามแบบคุณเลย
นี่เป็นแค่รูปถ่ายเป็นพร็อพเป็นแค่โชว์ถาด
แต่มันไม่ใช่ทำไมมันมีหลายถาดอะ

เอาล่ะเพื่อไขข้อข้องใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะเอาจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ

มันก็ดีต่อพลทหารนะคะแต่ว่าคำถามคือเอางบมาจากไหน
ใช่ไหมคะก็ถามต่อไงคนที่จะหาเรื่องก็หาเรื่องแบบนี้ได้
นึกออกไหมคะเพื่อไขข้อข้องใจค่ะ
คุณผู้ชมทีมข่าวติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะ
คนโพสต์เนี่ยก็คือผู้กองค่ะ
ร้อยเอกวิทย์พาสสุจริต
เป็นผู้บังคับกองร้อยกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานสองพันหนึ่งรักษาพระองค์เกียรติกาย
รับว่าเป็นคนโพสต์ภาพอาหารหรูสำหรับพลฐานในค่ายจริง
โดยระบุบอกว่าจะเลี้ยงพลทหารแบบนี้อาทิตย์ละครั้งทุกวันอังคาร
ตัวเงินที่จะไปซื้อวัตถุดิบเนี่ยผู้กองคนนี้บอกว่า ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพลทหาร
นะคะยืนยันเลยว่าที่โพสต์ไปไม่ต้องการสร้างภาพเพื่อกลบเกลื่อนแก้ข่าวเมนูทหารที่ติดลบในช่วงนี้
แต่ที่นี่เขาเลี้ยงกันแบบนี้จริงมากว่าสองปีแล้วซึ่งเมนูล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็คือผัดไทยกุ้งสด
เพราะฉะนั้นพลทหารในปตอสองพันหนึ่งรอเนี่ยนะคะก็จะยิ้มได้ค่ะ
ผมเกรงว่าพลทหารที่ค่ายอื่นจะอิจฉาจะน้อยใจทำไมไม่มีให้ผมกินอย่างนี้บ้างล่ะถูกไหม

อย่างนั้นผู้บังคับบัญชาแต่ละค่ายก็ลองดูเป็นตัวอย่างถ้าพอทำได้ก็ดีนะฮะ

อันนี้เห็นบอกว่าใช้งบส่วนตัวไม่ใช่งบหลวงด้วยนะ